แต่ละชนิดมันก็มีความขี้เล่น
มีลักษณะนิสัยแตกต่างกันออกไป
อย่างเจ้านกตัวนี้ไม่รู้นิสัยแบบไหน
ติดติดผมติดผมจริงเลยเชียว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมึนนะเนี่ยมันมึน

ติดไหมล่ะ ติดหงอมแงมเลย

ว่าผมของคุณผู้หญิงเนี่ยตั้งใจทำมาให้สวยงามนะฮะ
เข้าไปอยู่ในผมแบบนี้เหมือนกับว่าเป็นรังนกเลยฮะ
แล้วกว่าจะแกะออกมาได้คุณชิสาน้องใบตอง

ก็คือเจ้าของเจ้านกแก้วตัวนี้ที่ชื่อว่าโอจี
คือเจ้าของเขาบอกอย่างนี้โอจีมันบินมาติดผมเอง

เธอก็บอกว่าโอ้ยก็รักมันแล้วเอ็นดูมันแล้ว
แต่ทำไงได้อยู่มันก็พุ่งเข้ามาใส่แบบนี้
เพิ่งเคยเจอแบบนี้เหมือนกันแล้วดูมันติดยันขนคอมันเลยอะ

แล้วใช้เวลาอยู่พักใหญ่กว่าจะแกะเจ้านกออกจากผมได้
เอานกออกมาได้แล้วนะ แล้ว ผมเป็นไงยากจะ ตายใช่ไหม

โหเรียกได้ว่างานนี้สงสัยต้องเป็นสระผม
ทำผมใหม่อีกรอบนึงแล้วมั้ง ใช่ไหม ดีกว่าดิฉันว่า ผมออกอุ้ยไม่เอาอะตัดแล้วนกจะเอาอะไรเล่นน่ะ พันกันขนาดนี้ ใช่ไหม ห่วงนก
ไปดูต่อแล้วกันในติ๊กต๊อกของพี่เขา
กอพีเจโอ้ยน่าจะสนหน้าดูเหมือนกันเนี่ยเจ้านกแก้วตัวเนี้ย
เออเลี้ยงเดี๋ยวนี้คนเลี้ยงนกเยอะ จริง